ทีนี้เราไปดูกันบ้างนะครับว่าปฏิมากรรมสำริดในลักษณะแบบเดียวกันนี้
ที่ไปปรากฏอยู่ที่ต่างประเทศนั้นไปอยู่กันที่ไหนกันบ้างนะครับ
ไปดูปฏิมากรรมสำริดองค์แรกที่เห็นอยู่นี้นะครับ
เขาก็เรียกว่าปฏิกรรมปฏิมากรรมสำริดแบบประโคนชัย

ชิ้นนี้ก็มีความสูงประมาณ สามสิบสอง เซนติเมตร
ราคาประมูลก็ขึ้นไปสูงกว่า สามล้านสามแสนบาท
สูงกว่าราคาประเมินที่ได้กำหนดเอาไว้ที่ หนึ่ง ล้านสี่แสนถึงสองล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ

ที่สองนี้ก็เป็นบริษัทประมูลเช่นกัน
ปฏิมากรรมอันนี้นะครับมีความสูง สี่สิบเจ็ดจุดหก เซนติเมตร
อันนี้ก็ระบุว่ามาจากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยนะครับ
ซึ่งราคาของพระโพธิสัตว์สี่กรองค์นี้อยู่ที่เกือบ สาม ล้านบาท
ไปดูต่อไปครับนอกจากที่จะไปปรากฏอยู่ในเว็บไซต์การประมูลแล้ว
ก็ยังมีไปปรากฏอยู่ในพิพิธภัณฑ์ต่างด้วยนะครับ
อย่างเช่นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตสวน
ชิ้นนี้ก็มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสอง เซนติเมตร
น้ำหนัก เก้าร้อยเจ็ด กิโลกรัม
ซึ่งทางเมนระบุว่าเป็นศิลปะช่วงกลาง
คริสตศตวรรษที่ แปด จากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย
มาจากการขุดค้นที่ประสาทหินเก่าปลายบัตรสอง

ปฏิมากรรมที่ขุดค้นพบแล้วก็ไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์นั้น
จะมีขนาดใหญ่กว่าที่อยู่ในเว็บไซต์ที่ประมูลนะครับ

พิธภัณฑ์ศิลปะคิมเบลสหรัฐอเมริกาเช่นกันนะครับ
เป็นปฏิมากรรมสำริดพระโพธิสัตว์เมตรัย

มาจากอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ

ซึ่งทางพิพิธภัณฑ์ยังให้ปฏิมากรรมสำริดชิ้นนี้
เป็นโบราณวัตถุที่สวยที่สุดอีกชิ้นหนึ่ง
ที่พบในบริเวณเดียวกันด้วยครับ
นอกจากที่สหรัฐนะครับยังไปพบ
อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเทอร์แลนด์
มีการระบุการค้นพบที่ค่อนข้างละเอียดกว่าชิ้นอื่นนะครับ

พร้อมกับชิ้นอื่นนับร้อยชิ้นหลังจากเกิดฟ้าผ่าลงมา
ก่อนที่จะตกมาเป็นของพิพิธภัณฑ์ผ่านการซื้อขายงานศิลปะ

ว่าสามารถถือครองประติมากรรมสำริดชิ้นนี้ได้

ถูกนำออกจากประเทศไทยก่อนที่จะมีอนุสัญญา
ว่าด้วยวิธีการห้ามและป้องกันการนำเข้าส่งออก
และโอนกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทางวัฒนธรรม